มันจะดูทะลึ่งตึงตังไปหรือเปล่าถ้าสำหรับอ่านข่าวนี้
แต่คือมันเป็นอุทาหรณ์เดี๋ยวเดี๋ยว พี่บุ๊กนั่งกุมนั่งหนีบอะไรบางอย่าง ผมนั่ง นั่งหนีบไว้ก่อน ถ้าดูข่าวนี้มันจะแบบ เสียวๆหน่อย คือหนุ่มๆคุณผู้ชายที่บ้านถ้าดูข่าวนี้ฟังข่าวนี้อาจจะรู้สึก
เสียวบางอย่างนะ อย่าทำตามคือกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งช่วย อย่าทำตามด้วย
ใช้แม่กุญแจล็อกอันทะตัวเองบวมเป่งเลยคุณผู้ชม
ทนไม่ไหวส่งโรงพยาบาลให้ค่ะ

เขาเจียแบบแม่กุญแจออกให้

คือเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุพระนครมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
ใช้อุปกรณ์ตัดแม่กุญแจออกจากอันทะของชายคนนี้

เขามีอาการป่วยรักษาทางจิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วเขานี่นะใช้แม่กุญแจสแตนเลสล็อกไว้ที่อันทะ
ใต้อวัยวะเพศบวมเป่งมาเลย
คาดว่าน่าจะล็อกมาแบบนี้วันสองวันแล้วค่ะ

คุณนึกภาพนะล็อกปุ๊บ
อันทะเนี่ยมันก็บวมออกมานอกเหล็กที่ล็อกไง

เออนะคะขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการช่วยเหลืออยู่ค่ะ
เจ้าตัวดูเหมือนไม่เจ็บเลยเขาชิวมาก
เมื่อกี้ถ้าดูคลิปนะเขาจะนอนกระดิกนิ้วเลย

เขานอนอยู่แล้วก็เคาะที่หน้าอกตัวเองเป็นจังหวะไปอย่างสบายใจ
แพทย์ก็กำชับญาติบอกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ป้องกันการเกิดเหตุแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง

นี่ฮะอย่าหาทำนะ

นั่งบิดมันจะเสียว

หรือว่าเขาไปเรียนแบบมันมีพวกแบบเซ็กทอยอะไรพวกนี้เนอะ